ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องสลดนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ที่วัดบุญญาวาสอำเภอบ่อทอง
ใกล้ใกล้กับวัดจะมีช้างป่าค่อนข้างเยอะ อ่า
กว่าตัวก็ไปอาศัยอยู่ใกล้วัด
ตอนเช้าค่ะมีพระจากวัดเนี่ยนะคะสามรูปออกบินทบาท
เดินเรียงกันสามรูปนะคะ

รูปสุดท้ายอะค่ะเดินมาช้างป่าข้ามถนนพอดี
ครับแล้วช้างป่าตัวสุดท้ายเนี่ยหันมาเอางวงรัด
แล้วลากเข้าไปเลยนะคะแล้วทำร้ายจนมรณภาพเนี่ยค่ะ
ตรงนี้นะฮะ ร่างคือฉีกขาดเลยนะคะ
เป็นสองท่อนเลยนะ คะ คือจุดที่เกิดเหตุตรงเนี้ยตามภาพอะค่ะ โอ้โ ห
อยู่ห่างจากวัดบุญญาวาสประมาณสักหนึ่งกิโลนะคะ
อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี พระที่มรณภาพก็คือพระสุเทพค่ะ
อายุห้าสิบสองนะคะเป็นพระมาจากจังหวัดพระนครศรียุธยา
เดินทางมาอยู่ที่วัดบุญญาวาสจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าไปช่วยงานทอดกระถิ่นในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
แต่ว่ามามรณภาพซะก่อนนะคะด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะชิ้นส่วนของร่างกายถูกช้างทำร้ายจนฉีกขาด
คือส่วนของขาซ้ายฉีกขาดออกไปเลยนะคะ
บาทก็โอ้โหคุณผู้ชมค่ะคือบิดเบี้ยวไปหมด
จีวอนฉีกขาดตกอยู่ในที่เกิดเหตุ บาดเป็นแบบนี้ค่ะ
จีวอนก็ตกกระเด็นอยู่แบบนี้ฉีกขาดด้วยนะคะ
เป็นภาพที่สลดใจจริงนะคะ
บาดนี้เบี้ยวเลยนะฮะ ใช่ค่ะก็ทำให้นึกถึงภาพความรุนแรงของของแรงช้างอะ
ช้างป่าเนี่ยนี่ค่ะ แล้วก็มีรอยเท้าช้างเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ไปดูคลิปนี้นะคะ เป็นช้างป่านะคะนี่ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมนี่ค่ะกี่ตัวลองค่อยนับดูข้ามถนน
นี่คือเมื่อสองวันก่อนนะในอำเภอบ่อทองเหมือนกัน
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าภาพจากคลิปเนี้ย
คือช้างกลุ่มเดียวกันที่เกิดเหตุวันนี้หรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะ ครับ
นี่นะคะ หลายสิบตัวจริงคุณผู้ชมข้ามถนนแบบนี้ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเจอทีละแบบตัวสองตัวแล้ว มันเป็นฝูงเป็นโขลงเลยอะ ใช่
เจ้าหน้าที่ไปสำรวจแล้วก็เจอช้างโขลงนี้นะคะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยสิบเก้าตุลาคม
ช้างโขลงนี้ทำร้ายนายสมชายทรัพย์ประเสริฐอายุสามสิบสี่ปี
ในป่าในพื้นที่หมู่สี่บ้านหนองจราเข้ตำบลบ่อทองเสียชีวิต
ก็คือพระสุเทพที่มรณภาพนะคะ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์เมื่อ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ นายสมชายอายุ สามสิบสี่ โดนช้างทำร้าย ครับ
คาดว่าก็เป็นโขลงเดียวกันเป็นช้างป่านะคะอืมทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
จุดล่าสุดนะคะที่อยู่ห่างจากวัดบุญญาวาสไปสักประมาณกิโลนึงอะค่ะ
เราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ
ติก็บอกว่าที่เกิดเหตุเป็นลักษณะของสวนปามแล้วก็เป็นมีสวนมันสัมปะหลัง
ครับ คือเงียบเลย ที่พื้นดินเนี่ยยังมีคราบเลือดนะคะ
มีคราบเลือดอยู่สองจุดนะคุณผู้ชมห่างกันไม่ถึงสองเมตร
แล้วก็มีขี้ช้างอยู่ด้วยนะคะเยอะเลยค่ะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อช่วงเช้านะคะ
พระสุเทพและพระของวัดบุญญาวาสอีกสามรูปเดินบินทบาทไปด้วยกันนะคะ
คือเหมือนกับเดินเรียงแถวกันนะคะแต่ก็ทิ้งระยะห่างกันพอสมควร
พระสุเทพท่านอยู่รูปสุดท้ายค่ะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุพระทั้งสองรูปก่อนหน้านี้
ท่านก็เดินผ่านไปก่อน จังหวะที่พระสุเทพเดินมาถึงจุดเกิดเหตุ
ช้างมาพอดี มาเป็นโขลงเลยข้ามถนนหลายสิบตัวค่ะ ครับ อืม
คือแล้วช้างก็ข้ามไปจนหมดนะมีช้างตัวสุดท้ายอะ
ช้างป่าตัวสุดท้ายหันมาเอางวงรัดนะคะ
รัดตัวพระสุเทพเหมือนกับอุ้มขึ้นไปเลยอะค่ะ
แล้วก็นำตัวพระสุเทพเข้าไปในสวนปามแล้วก็ทำร้าย
ว่าช้างน่าจะทั้งกระทืบใช้งาแทงนะคะ
เพราะว่าขาซ้ายของพระสุเทพท่านคือฉีกขาดออกไปเลยค่ะ
แล้วช้างตัวเนี้ยก็เดินหนีกลับเข้าโขลงไป โอ้โห
คือพระสุเทพท่านก็เป็นพระที่มาจากต่างพื้นที่ด้วย นะฮะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ชาวบ้านเล่าแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนแรกที่เห็นช้างป่าเดินกันมาเนี่ย
แล้วเดินมุ่งไปยังพระสุเทพเนี่ยก็พยายามตะโกนบอกแล้วนะครับ
บอกให้ท่านระวังช้างป่าแต่คาดว่าท่านเนี่ย
หนึ่งก็คืออาจจะไม่ได้ยินหรือ ได้ยินแต่ท่านไม่ใช่พระ
ไม่ใช่คนในพื้นที่ ท่านมาจากอยุธยาท่านจะมางานกระถิ่น ท่านอาจจะไม่ทราบ
ค่ะ นะฮะแต่เช้าวันนี้ก็เลยออกบิณฑบาตกับพระในพื้นที่
ท่านอาจจะได้ยินไม่ชัดหรือท่านก็อาจจะเดาไม่ถูกว่า
ที่ชาวบ้านสื่อไปบอกระวังช้างป่าหรือว่าระวังอะไรอย่างนี้
คือระวังแบบไหนอะไรยังไงแล้ว ต้องทำตัวยังไงนะฮะ ค่ะ
สุดท้ายท่านก็ถูกช้างป่าใช้งวงรัดตัวแล้วก็พาตัวไป
แล้วก็ถูกทำร้ายจนมรณภาพฮะ
ตะโกนครั้งเดียวก็ผลักได้ยินได้ยินแต่ไม่รู้นะครับ
เราตะโกนว่ายังไงครับผม ดังไหม ตะโกนว่ายังไงครับ บอกบอกดังครับ
หลวงพ่อช้างมาแล้ว แล้วหลวงพอเราตะโกนไปหลวงพ่อ ได้ยินไหมหรือ
น่าจะสององค์น่าจะได้ยินนะแต่องค์ที่เล็กไม่รู้
มันมีสามองค์ไม่รู้ ก็เดินมานี่มาก็สักพักครับ
เห็น ร้องเลยช้างร้องเลย ร้องตอนนั้นเราคิดว่าช้างร้องเพราะอะไรครับ
เพราะก็น่าจะเจอคนก็อะไรนั่นแหละ เละอย่าสงสารหนูก็ลองเรียกตาแก่แหละจ้ะ
ก็เห็นพระสององค์เขายื่นปลาป้ามฝั่งนู่น ครับ
เขาว่าเขาว่าเห็นพระอีกองค์หนึ่งไหมหนูว่า ยังไม่เห็นเลยหนูยังไม่เดินไปดู
หนูไปดูแล้วก็เห็นเขาเหยียบหมดเลย แล้วตอนนั้นเราเห็นช้างด้วยไหมครับ
ต้องเย็บไม่เห็นจ้ะเขาขึ้นไปแล้วเขาเย็บแล้วเขาเดินไปแล้ว
ตอนนั้นเราได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ยินได้ยินแต่เสียงช้างร้อง
ร้องว่ายังไงครับ สองที่ยัง ร้องจนเสียงดังเลยจ้ะ
ท่านผู้ชมครับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโอ้โห
คือทุกวันนี้ก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงแต่มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
เรื่องของช้างป่ากับพื้นที่ของชาวบ้านหรือว่าชาวสวนชาวไร่ที่อยู่ใกล้ใกล้ป่านะ
ใช่เราก็คุยกันมาตลอดว่าตกลงคนลุกที่ช้างหรือว่าช้างลุกที่คนอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าลองฟังชาวบ้านกันแล้วกันฮะที่ติยืนคุยอยู่ด้วยเนี่ยชื่อว่านางหนูเคนนะฮะ
นางหนูเคนามสกุลคงพร้อมเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับเธอบอกว่าเธออยู่ที่นี่มาสี่สิบกว่าปีแล้ว
บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่มากนักอยู่ใกล้นิดเดียวนะครับ
จุดที่พระมรณภาพเนี่ยเป็นสวนของเธอด้วยนะเป็นพื้นที่สวนของเธอที่พระท่านเดินบิณฑบาตผ่านมาพอดีนะครับ
คือเธอบอกว่ากลัวมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะที่ผ่านมาเคยได้ยินข่าวว่าช้างป่า
ไปทำร้ายไปกระทืบคนจนเสียชีวิตแต่ก็อยู่ห่างจากบ้านพื้นที่สวนของเธอมาก
ครั้งนี้ถือว่าใกล้ตัวมากที่สุดในพื้นที่สวนเลย แล้วพื้นที่สวนพื้นที่ไร่ของเธอเนี่ย
ช้างป่ามักจะเข้ามากินพืชผลที่ปลูกเอาไว้ ทำให้พืชผลที่ลงทุนปลูกเอาไปถูกช้างป่ากินจนเสียหายไปหมด
กลายเป็นแทนที่จะได้กำไร กลายเป็นหนี้สิน เวลาที่ช้างป่าเข้ามากินพืชผลในไร่
ถามว่าเอาแล้วทำยังไง จัดการยังไง นางหนูเคนบอกว่าวิธีจัดการก็คือ
จุดระเบิดปิงปองไล่ให้ช้างออกไป เสียงมันจะดังช้างก็จะตกใจแล้วก็ไป ค่ะ
จะไม่เข้าไปอยู่ใกล้เพราะกลัวถูกทำร้าย นอกจากนี้เธอยังเอาลวดมาขึงเป็นแนวนะฮะ
ทำเหมือนกับเป็นลวดขึงไฟฟ้าแต่ไม่มีไฟฟ้าหรอกเธอบอกทำเพื่อหลอกช้าง
บางทีช้างเข้าไปโดนจุดไหนที่มันมีกระแสไฟมาเห็นพื้นที่สวนเธอแล้วเห็นแนวลวดเนี่ย
ก็จะไม่เข้ามานะครับแต่ไม่ได้ติดกระแสไฟฟ้าไว้นะครับเพราะว่ากลัวว่าช้างเนี่ย
เดี๋ยวเกิดถูกไฟช็อตเข้าไปตายขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะยุ่งสงสารช้างด้วย
แต่ก็ยังถูกช้างป่าบุกเข้ามากินพืชผลในไร่อยู่ดีเพราะว่าเธอบอกว่าช้างป่านี้ฉลาดมาก
ค่ะ สุดท้ายแล้วก็รู้จนได้ว่าลวดที่สวนของเธอที่ไร่ของเธอขึงเอาไว้อะ
ไม่มีกระแสไฟฟ้าปล่อยเอาไว้ ก็พังก็บุกเข้ามา นะฮะ อืม ค่ะ
นางหนูเคนบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะครับ
ในการไล่ช้างออกไปจากพื้นที่ไร่สวนของชาวบ้าน หรือไม่ก็จะทำยังไงถึงจะมีเครื่องมือ
หรือว่าแจ้งเตือนกันได้ว่าช้างป่าจะมาแล้วนะ จะมาช่วงไหนเวลาไหนแบบเนี้ย
จะได้หาทางหนีทีไล่ป้องกันให้ได้ทันนะครับหรือว่าป้องกันไม่ให้มากินพืชผลที่กำลังออกดอกออกผลได้ทัน
ทุกวันนี้พอรู้ตัวอีกทีนึงว่าช้างมาเนี่ยก็คือเข้ามาในพื้นที่แล้วเข้ามาแบบได้ยินเสียงเขาแล้วอย่างเงี้ย
เขามาแล้วอย่างเงี้ ใช่ ใกล้ตัวแล้วอะ ค่ะ
ใหญ่นี่แหละตัวจากช้าง ช้าง เออ ยังไงบ้างครับผม โอ้ย พูดเรื่องกลัวก็น้องเนี่ย
เขาก็มาทำลายอย่างเงี้ยแหละเนี่ยอย่างมันอย่างปาล์มเนี่ยเขาก็กินไป ก็หมดเยอะเหมือนกันนะ
ช่วงนั้นเอาลงมาพันสี่เหลืออยู่ประมาณสองร้อยกว่าต้นอะ สุดยอดไหม ครับ
ประจันหน้ากับช้างไหมครับผม เคยเจอไหมครับ เป็นยังไง ประจันก็ เจอ
มาในบ้านเราเขาเข้าไปทำไมครับเขาไปหากินขนุนกินมะละกอ
เอาลงหมดแล้วพวกนั้นไม่ต้องไปถามหาหรอกเขาเขาเอาลงแต่กินก็ไป
ไปที่นี่เราก็ก็มีไล่ออกมั่งถ้าเราไม่ไล่ถ้ามั่งก็หมดเลยนะเอาไว้ไม่ได้
เราไล่ยังไงครับผม ก็เอาปิงปองบ้างไปไปออกไปให้เขาออกไปอย่างเงี้ย
ให้เขาออกจากไร่เราไปพ้นแล้วก็แล้วไป ก็ไม่เข้าใกล้เขาหน้ากาศว่ามานู่น
เราบอกว่าไม่จะเข้าใกล้เขานะ อนุรักษ์ท่านก็บอกมา
มาทีท่านก็บอกว่าอย่าเข้าใกล้เขานะก็ให้ห่างเขาหน่อย
จะไปใกล้เขาบอกเขาบอกกับเขาก็บอกอีกตัวนึงพวกพวกตัวเล็กเล็กอะไปอะ
ก็ระวังตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหน้าตัวจ่าฝูงนะตัวนั้นอันตราย
เขาบอกแค่นี้แหละเขามาเขาก็บอกเราแค่เนี้ยกลัว
สุดๆเลยแล้วสิกรน่ะได้ยินข่าวจากไกลๆว่าเราใช่ไหม
ทางนู้นไกลทางนู้นทางหนองม่วงมั่งทางนู้นมั่ง
ทีนี้มาอยู่เกิดพื้นที่เรา กลัวไหมสุดๆเลยกลัว กลัว
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวท่านที่เป็นผีนะ กลัวช้าง บอก
กลัวช้างไอ้เรื่องผีน่ะไม่กลัวหรอกกลัวช้าง
ตรงนี้บอกอย่างนี้แหละไม่ได้กลัวท่านที่ว่าเป็นผีเป็น
แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงเรากลัวช้างอะแม่ กลัวแล้วก็
ต้องอยู่เพราะว่าพื้นที่ของเราอยู่นี่แล้วมีใครจะมาซื้อของ
เราไปไหมล่ะ เออใครเขายังให้เฉยเขายังไม่เอากันเลย
พูดกันน่ะ แล้วเราจะทำอยากจะให้แบบใครเข้ามาไหมครับ
อยากให้คนอยากให้คนที่ว่าเขาไอ้วงการเนี้ยเขาช่วยลง
มั่งมาดูแลให้เราให้นี่คนนี้ต่อหน่อย เจ้าที่ อนุรักษ์เนอะ ให้เขา
ว่าใกล้ชิดกับประชาชนหน่อยว่าทางนี้นะช้างจะมาทางนี้
วันนี้นะกี่โมงกี่กี่วันจะมาถึงอย่างนั้นอย่างนี้
อย่างเงี้ยเราเราเราเราจะได้รู้ตัวไว้มั่งอะ
ปุ๊บมาถึงบ้านเราแล้วอะ เราไม่รู้เลยอะ
ห้ามมึงห้ามอยู่ในไร่แล้วอะ เนี่ยแล้วเราอยากรู้ว่าเออ วันสอง
วันเขาหันหน้ามาทางนี้แล้วนะเขาจะมุ่งมาทางนี้แล้ววันสอง
วันมาถึงก็วิ่งเข้ามาบอกเรามั่งเพราะเพราะเราเป็นชายแดนตรงนี้
เนอะ ครับ ชายแดนที่ว่าเขาเขาจะข้ามมาเออเออมาเตียนเรา
มั่งแล้วเราจะได้รู้ตัวไปมั่งอะไรพักนึงเสียงโอ้โห
ในไร่แล้วอะ เออ แล้วอย่างนี้เรา เลี้ยงหมาไหมครับแม่ โอ้ย
ไอ้หมามันได้กินแต่ข้าวล่ะผมอยากจะพูดถึงเลยเห่าเพื่อกัน
เงียบแล้ว หมาสิบกว่าตัวอยู่ในบ้านนั่นน่ะ ทำไมครับ มันก็
กลัว ถ้าหากว่ามันมีใครมาช่วยเหลือเราคิดที่จะย้ายบ้านหนีไหมครับ
โอ๊ย ไอ้ยายนั่นจะย้ายไปอยู่ไหนล่ะที่ตรงเราจะไปอยู่
แล้วมันแล้วมันจะได้เท่าของเก่าเราอยู่ไหมล่ะที่เราปลูกต้นนี่
ไปแล้วอะถ้าเรากินของเพื่อว่าต้นไม้เราปลูกแล้วอะ
เรากินได้แล้วเราเราไปทำที่อื่นแล้วเราจะใครเขาจะให้เรา
ขนาดเนี้ย แล้วอย่างนี้เรามีความคิดที่ติดอ่ารั้วรั้วไฟฟ้า
ไอ้รวดนั้นน่ะติดแต่ไม่มีไฟไม่กล้าติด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

แม่ติเนี่ย คือชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าจะเอายังไงกันดีอะค่ะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยแก้ปัญหาหน่อย
ก็บอกไม่ได้ว่าคนไปลุกที่ช้างหรือช้างมาลุกที่คนอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาหารือร่วมกันนี่ค่ะ
โต๊ะใหญ่เลยนะฮะ นี่ค่ะโต๊ะยาวแบบนี้เลยค่ะ

กิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอบ่อทองพันธุ์ตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย
ผู้กำกับสพบทองนายกเทศบาลนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านมากันหมดเลยนะคะ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชาก็ร่วมกันประชุม
คือจะหาทางออกร่วมกันนะคะว่าจะแก้ปัญหาได้ยังไงดี
เพราะก่อนหน้านี้ สิบเก้า ตุลาคมก็มีช้างป่าทำร้ายนายสมชายทรัพย์ประเสริฐอายุ สามสิบสี่ จนเสียชีวิตอยู่ในป่า
ในพื้นที่หมู่สี่บ้านหนองจราเข้ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
และล่าสุดก็กรณีพระสุเทพที่ถูกช้างป่าทำร้ายจนมรณภาพอีก
ในช่วงสัปดาห์เดียวเนี่ยสองเหตุการณ์เลยนะคะ
นายกิติพงศ์บอกว่าหลังจากมีผู้เสียชีวิตสองรายในรอบสามวัน
ก็เลยเนี่ยประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาคุยกันให้หมดเลย
ว่าเราจะป้องกันยังไงดีไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
ก็สรุปในลักษณะที่ว่าอยากจะให้ผู้ที่รับผิดชอบพื้นที่อะค่ะ
ทำการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข้อมูลอะไรต่าง
แล้วก็ต้องแจ้งชาวบ้านว่างดเดินป่าในช่วงนี้แล้วก็ต้องพยายามผลักดันในลักษณะที่ว่า
ไม่ให้ช้างป่ามาอยู่ใกล้กับชุมชน
นี่นะคะแล้วก็จะต้องตามดูว่าช้างป่าตัวไหนที่เป็นตัวดุร้ายในโขลงอะค่ะ
มาจากตำบลสนามชัยอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอุทิยา

เบื้องต้นก็มีเงินช่วยเหลือจากผู้สนับสนุนบริจาค
ร้อยตำรวจรีวัลลบทัศนาธนพงศ์หัวหน้าสายตรวจตำบลคลองพลูบอกว่า
ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ
มีชาวบ้านไปแจ้งกับตำรวจบอกว่า
ช้างป่าบุกไปในไร่ในสวนเยอะมากนะคะ
ก็พยายามจะไปตรวจสอบพยายามจะไปไล่ช้างป่า
ก็เลยต้องแนะนำชาวบ้านเบื้องต้นว่า
เวลาเจอช้างป่าบุกเข้ามา ในไร่ในสวนหรือใกล้ใกล้บ้านเนี่ยนะ ครับ
ถ้าอยู่บนรถ ให้เปิดไฟแล้วก็จอดนิ่งอย่าลงจากรถ

ใช่ค่ะเพราะช้างป่าจะกลัวแสงไฟในเวลากลางคืนอ่า
ช้างป่าจะได้ไม่เห็นคิดว่าเป็นสัตว์ตัวเล็ก
หมอบลงหมอบลงทำตัวใช่ให้เล็กบางคนบอกเวลาเจอแล้วนั่งลงแล้ว
ช้างก็แบบเหมือนเขาเข้ามาแล้วเขาก็ไป อืมตำรวจแนะนำแบบนี้นะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ไปแจ้งบ่อยนะคะแต่ก็ไม่รู้หลายคนเจอตกใจก็วิ่งหนีไง
แบบ เออมันตกใจอะใช่ค่ะ นี่นะคะก็ถ้าเผชิญหน้าแบบตรงตรง ใช่ใช่ ครับ
เออ อันนี้ต้องวิ่งค่ะ ใช่ค่ะต้องวิ่งค่ะ ต้องวิ่งใช่ไหม
เขาแนะนำแบบนี้นะคะ วิ่งรอบต้นไม้ หรือไม่ก็วิ่งไปตามร่องของต้นยางหรือต้นปาล์มยังไงฮะ รอบต้นไม้
อ่านี่ค่ะตำรวจแนะนำว่าไม่ควรจุดประทัดหรือปาระเบิดปิงปองใส่นะคะ ครับ
เพราะช้างจะยิ่งเครียดและช้างฉลาดมากช้างจำได้
ช้างจะจำว่าเคยถูกทำร้ายแล้วจะยิ่งดุร้ายมากยิ่งขึ้น
แต่จุดระเบิดปิงปองหรือว่าปลาประทัดอะไรใส่เนี่ยหรือว่าทำให้เกิดเสียงดังนี้
นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาใช้กันแบบ ใช้กันเยอะมากนะฮะ ใช่ไง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเออช้างช้างจำว่าเคยโดนลักษณะแบบนี้
เคยได้ยินเสียงดังแบบนี้ก็ อาจจะมีความเครียดแล้วก็ดุร้ายมากขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่บอกนะ โอ้โห นี่เราต้องไปให้ความรู้กับชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงแบบนี้
ให้แบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่เขาใช้วิธีนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วมีหลายพื้นที่ด้วยอ่าทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราจะตามเรื่องนี้ให้นะครับท่านผู้ชมครับส่วนที่วัดบ้านพาด
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรียุธยานี่ครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพระสุเทพนะฮะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
เราได้ไปคุยกับพี่สาวของพระสุเทพนะครับบอกว่าครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องกันอยู่เก้าคน
พระสุเทพเป็นลูกคนรองสุดท้อง พระสุเทพเนี่ยท่านเคยบวชตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบ
ตอนนั้นบวชละครั้งหนึ่งนะฮะที่วัดชลประธานนะครับ
แล้วท่านก็ลาศิกขาออกมานะครับก็คือศึกออกมานะครับ
เพื่อมาเรียนต่อเรียนต่อจนจบปริญญาตรีนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับ ก็จบปริญญาโทด้วยตอนที่จบตรีเนี่ย
จบด้านวิศวกรรมจบปริญญาโทด้านบริหารนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปทำงานทำงานจนอายุสี่สิบสี่
ท่านก็ละทางโลกมาบอกพ่อกับแม่ว่าขอบวช
แล้วจะบวชตลอดชีวิตนะฮะก็ไปบวชจำวัดอยู่ที่วัด
บุญญาวาสจังหวัดชนบุรีนะแล้วก็กลับมาจำพรรษาที่วัดป่าเมตตาธรรม
ที่จังหวัดพระนครศรียุธยาที่บ้านเกิด ปัจจุบันเนี่ย
บวชมาแปดปีแล้วท่านอายุห้าสิบสองนะฮะ
ล่าสุดเมื่อยี่สิบตุลาคมพระสุเทพท่านก็ตั้งใจว่าจะเดินทาง
ที่วัดบุญวาสเพื่อไปช่วยงานกระถิ่นของวัดที่เคยบวชนะ
เนื่องจากถือว่าเป็นลูกศิษย์วัดนี้บวชที่วัดนี้
ก่อนจะมาจำพรรษาที่อายุทยาบ้านเกิด
เช้าวันนี้ มีพระโทรมาบอกญาติที่อยุธยา
บอกว่าพระสุเทพถูกช้างป่ากระทืบ
ขณะออกบินทบาทจนมรณภาพ

พากันกอดคอร้องไห้นะครับ

เพราะยังไม่อยากบอกพ่อกับแม่ให้รู้
พ่อกับแม่เนี่ยอายุมากแล้วนะครับ

ได้จัดงานไหว้ครูทำบุญบ้านประจำปีนะครับ
เมื่อวานทั้งวันมีพี่คนนึง
ซึ่งก็บวชเป็นพระเหมือนกัน นะ ค่ะ
บอกว่ารู้สึกใจคอไม่ดีไม่มีความสุขเลย
ทั้งที่เมื่อวานเนี่ยวันทำบุญบ้านวันทำบุญประจำปี ควรจะเป็นวันที่ครอบครัวมีความสุขนะฮะแต่ว่าพระสุเทพท่านไม่อยู่นะกระทั่งเช้าวันนี้ถึงได้เจอข่าวร้ายได้ทราบข่าวร้าย
ญาติญาติก็จะตั้งบำเพ็ญกุศลศพ

ชาปนกิจศพวันพุธหน้านะครับทุกผู้ชมครับ